ของสุขภาพเขาบอกว่าไปกราบไหว้ขอพรที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็ช่วยให้สุขภาพนั้นดีขึ้นก็เลยต้องมาแก้บนนะครับ
เล่าให้ฟังต้องใช้วิจารณญาณฮะที่วัดโขดทิมธารามอำเภอเมืองจังหวัดระยองฮะไปเจอกับคุณน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเธอเจ็บป่วยปวดที่เอว หนักนะ
เธอบอกว่าหนักมากนะถึง ขั้นเดินไม่ได้ต้องเข้าโรงพยาบาลทั้งกินยาทำกายภาพไม่หาย เลยมาขอพรที่ศาลปู่ย่าใต้ต้นโพตรงนี้เขาเชื่อว่ามาขอพรแล้วเนี่ยเรื่องของสุขภาพจะดีขึ้น อืม อืม
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อข่าวที่วิหารตรงนี้ด้วยต่อมาฮะโอ้โหน้องบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วแฮะก็เลยต้องมาจุดทูม๑๖ดอกเท่ากับเรื่องราวที่บนบานเอาไว้เนี่ยก็ต้องมาทำการแก้บนนะก็คือนำไม้ขาวมาแก้บนเหมือนกับคำหยั่นคำจุนคำสุขภาพดีขึ้นไงแล้วเนี่ยอาการของเธอดีขึ้นจริงเพราะเธ
สามารถเดินได้สบายบรือแล้วนะเธอว่าอย่างนี้แล้วทางวัดนะฮะพระอาจารย์ที่วัดเนี่ยก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่าที่วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่แห่งเมืองระยอง
ทางกายและเรื่องของโรคภัยต่างก็ต้องเป็นหน้าที่ของแพทย์
ถ้าหากไปหาหมอแล้วก็ทำตามแล้วก็ปฏิบัติตามที่แพทย์เขาแนะนำ
อาการมันก็ดีขึ้นตามนั้นแหละครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องความเชื่อที่ข้องเกี่ยวกับที่พึ่งทางจิตใจ
ถ้าทำแล้วสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครอันนี้ไม่ว่าอะไรกัน
แล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคล